ชายคนนี้หน่อยค่ะเอ๊ะท่าทางเขาแปลกแล้วเที่ยวไปขู่คนที่เดินตรงสะพานลอย
ว่าจะเป็นผู้หญิงหรือว่าเด็กแล้วเขาบอกว่าเขามีการแบบอ้างว่าเป็นทหารอีกอะ
ใช่ฮะ วินมอเตอร์ไซค์เห็นท่าไม่ดีแล้ววินมอเตอร์ไซค์เข้าไปถามแบบนี้เลยค่ะครับ
มึงทำอะไร มีปัญหาอะไรป่ะ มีปัญหาอะไรป่ะ มึงเดินมาจากไหนอะ
มึงเดินมาจากไหน ไปไปไหนก็ไปไป ไปกวนเด็กเขาทำไมอะ อย่า
ไปไหนก็ไป จะโดนจับไหมล่ะ
เราจะใครกูไม่รู้จักหรอก
เมาป่ะเนี่ย ไม่เมา ทำอะไรเด็ก น้องทำอะไร น้อง

ไปดูอะไปไปไกลเด็ก

บอกว่ามาทำอะไรด้อมมองแถวนี้ทำไม
คุณผู้ชมคือจริงคลิปนี้จะมีเด็กนักเรียนสอง
คนเขานั่งอยู่ด้านข้างนะครับ
พี่วินเขาเห็นว่าผู้ชายคนที่ถอดเสื้อไม่น่าไว้ใจ

วินเลยมาถามว่าทำอะไรเด็ก
คนนั้นเขาก็เถียงเขาก็ตอบมากวนเด็กทำไมอะไรอย่างนี้
ผมเป็นตำรวจนะเอ้ยไม่ใช่เป็นทหารนะ เออ

เข้าห้างเฉลิมชัยที่ชนบุรีค่ะสะพานลอยตรงนั้น
เราไปคุยกับพี่สันตินะพี่สันติคือวินมอเตอร์ไซค์
พี่สันติบอกว่าผู้ชายคนนั้นเขาอ้างว่าเป็นทหาร
แล้วมีการควักบัตรทหารมาโชว์ด้วย
พี่สันติก็เลยถามไปนี่จะทหารจริงป่ะเนี่ย
แล้วก็บอกเขาไปว่าถ้ากินเหล้าเมาเนี่ยอย่ามาโวยวาย
เพราะอะไรรู้ไหมผู้ชายคนนั้นน่ะก่อนหน้าที่เขาจะมา
มาเหมือนกับมาทำอะไรกับเด็กมาอยู่ใกล้เด็กเนี่ยนะ
เขาไปทะเลาะกับวินเบอร์ยี่สิบมาแล้วนะ

ผู้ชายคนนี้มาอยู่ใกล้ไม่น่าไว้ใจพี่วินเขาก็เลยกลัวว่าจะทำอะไรเด็กด้วยนะ
แล้วก็ตาคนนี้ก็ท้าพี่วินบอกว่ามาดูสิบัตรทหารอยู่นี่
ไม่ดูอะ ใช่แล้วคุณนอกจากพี่สันติแล้วยังมีอีกคนนึงนะพี่แสวง
แสวงก็เป็นวินอีกคนนึงบอกโอ้ยเห็นแล้วแหละ
ผู้ชายคนนี้เขาเมาแล้วก็ด่าคนนู้นคนนี้

แล้วมีเด็กเดินอยู่ด้วยผมกลัวเหลือเกิน
เด็กจะโดนทำร้ายอยากให้เจ้าหน้าที่มาดูแลด้วยนะคะ
มันอันตรายกับคนที่เดินผ่านไปผ่านมาแถวนี้
นี่คือพี่แสวงค่ะวินอีกคนนึงที่เขาเห็นเหตุการณ์นะ
ขอบคุณพี่วินพลเมืองดีกันด้วยนะ
เป็นตานะฮะป้องกันภัยทางสังคมนะครับ